ท่านผู้ชมครับตอนนี้จับได้แล้วนะครับมือซุ่มยิงนะฮะ
ซุ่มยิงจากประตูรั้วบ้านตัวเองด้านในนะไปยิงคนที่เข้ามาทวงหนี้หลานสาวตัวเองอยู่หน้าบ้าน
หลานสาวตัวเองอยู่หน้าบ้านนะครับยิงเข้าไปเนี่ยโอ้โหกระสุนนี้เข้าปากเขาเลย
ใช่ค่ะ เขาเสียชีวิตเลยนะครับเพ็งดงใหญ่นะฮะในคนนี้นะฮะ
ถูกจับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปทำแผนในที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือบ้านตัวเองนี่แหละ นะวันเกิดเหตุนะฮะ ตรงจุดนี้นะฮะ ค่ะ
มีคนมาทวงหนี้นะครับก็เลยใช้ปืนเนี่ย ไปซุ่มอยู่ที่หน้าประตูรั้วบ้านตัวเองนะครับ
แต่ภาพจากล้องวงจรปิดจับไว้ได้หมดนะฮะ นายพนมสินหรือว่านายบุญเพ็ง
สกุลม่านชนิดนะครับเขาเรียกกันว่าเพ็งดงใหญ่วัยหกสิบสามปีครับ
ถูกตำรวจคุมตัวได้แล้วนะครับตำรวจที่อุดรธานีนะฮะ
ภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเนี่ยฮะคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็ถือปืนมาแล้วก็ไปซุ่มอยู่ที่ประตูรั้วบ้านตัวเอง
อยู่ด้านในนะฮะแล้วก็ส่องยิงออกไปข้างนอกนะครับ
ซึ่งมีคนมายืนทวงหนี้หลานสาวเขาอยู่
สาเหตุเป็นเพราะอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
รู้ว่าบ้านตัวเองมีกล้องวงจรปิดก็พยายามก้มก้มหลบนะ
แต่มันไม่พ้นหรอกฮะจับภาพไว้ได้หมดนะครับ
ผู้ที่ถูกนายบุญเพ็งยิงเสียชีวิตชื่อนายประสานทิพย์ภูมิอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตเลยนะฮะถูกซุ่มยิงมาจากรั้วในบ้าน
นายประสานเนี่ยอยู่ห่างจากรั้วหน้าบ้านสักราวสามเมตรตอนที่ยืนอยู่
นี่ลักษณะแบบนี้นะฮะ นายบุญเพ็งบอกผมก็ส่องอย่างนี้นะครับ
แล้วเขาอยู่ข้างนอกนะครับ ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
จะเห็นว่านายบุญเพ็งเนี่ยก่อเหตุแล้วก็เดินเข้าไปนะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมเห็นนายประสานยืนอยู่ข้างนอกแบบนี้
ผมก็เลยส่องยิงออกไปนะครับเหตุการณ์นี้ในภาพจากกล้องวงจรปิด
ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะนี่คือช่วงค่ำเจ็ดกันยายนนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ริมถนนนะครับในพื้นที่บ้านนาคำหลวงตะบลนาขา
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของนางสมยศ
ขันดาอายุห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นหลานสาวของนายบุญเพ็งมือปืนนะครับ
ตอนที่มาทำแผนวันนี้นายบุญเพ็งก็มาจุดทูบบอกดวงวิญญาณของนายประสานผู้ตายด้วย
บอกขออโหสิกรรมนะครับตรงจุดที่ผู้ตายเนี่ยเขาถูกยิงแล้วก็ล้มลงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน

นี่ฮะเขาก็บอกกล่าวขออโหสิกรรมอะไรของเขาก็ว่าของเขาไปเรื่อยอะนะไปถึงพ่อถึงแม่อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับถ้าเราจะย้อนดูความสัมพันธ์กันหน่อยเนี่ยความจริงนายบุญเพ
มือปืนกับนายประสานผู้ตายนี่เขาก็เป็นเครือยาศกันนะ
นี่ฮะลักษณะแบบนี้นะครับความสัมพันธ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ตามคำบอกของนางบัวเงินที่เป็นภรรยาของนายประสานผู้ตายนะครับ
บอกว่านางบัวเงินเนี่ยตัวเธอเนี่ย มีศักดิ์เป็นอาของนางสมยศนะครับ
นางสมยศเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วเมื่อปีที่ผ่านมานางสมยศมายืมเงินเธอกับสามีก็คือนายประสานยืมไปสองหมื่นบาทแล้วไม่ยอมใช้คืน
อันนี้คือคำกล่าวอ้างของภรรยาของผู้ตายนะครับ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือค่ำเจ็ดกันยายน สามีเธอซึ่งก็เมาด้วยนะยอมรับว่าคืนนั้นเนี่ย
นายประสานสามีเนี่ยเมา ก็มาทวงเงินอยู่ที่หน้าบ้านนางสมยศนะครับก็โวยวงโวยวายอยู่ที่หน้าบ้าน
นายบุญเพ็งซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงเขยของนางสมยศ ก็โมโหแทนหลานสาว
ก็เอาปืนออกมา แล้วก็ไปซุ่มอยู่ที่ประตูรั้วบ้านด้านใน แล้วก็ยิงใส่นะฮะ
กระสุนก็เข้าปากเลยฮะ พอดีเป๊ะเลยนะครับนัดหนึ่งก็เสียชีวิตเลยนะครับ
ถามว่าสาเหตุอะไรที่นายบุญเพ็งต้องก่อเหตุขนาดนี้ทั้งที่จะว่าไปเนี่ยไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงเลยนะ
ผู้ตายเขาไม่ได้มาทวงเงินในบุญเพ็งนะ เขามาทวงเงินนางสมยศเจ้าของบ้านนะครับทำไมต้องมาก่อเหตุขนาดนี้นะครับ
แถมนายบุญเพ็งกับนายประสานผู้ตายก็เคยนั่งกินเหล้ากันมานะฮะ เป็นเครือญาติรู้จักกันมากินข้าวกินเหล้ากันมาเนี่ย
นายบุญเพ็งผู้ต้องหาบอกว่าเนื่องจากค่ำวันนั้นเนี่ย วันเกิดเหตุเนี่ยโมโหจนหน้ามืด
เพราะเจ็บแค้นแทนนางสมยศที่เป็นหลานสาวที่ถูกผู้ตายมายืนทวงหนี้อยู่หน้าบ้าน ถึงขั้นด่าทอขู่เอาชีวิต
อันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยมายืนด่าทอทวงหนี้อยู่ที่หน้าบ้านนะครับแล้วมาทำแบบนี้กับหลานสาวสองครั้งแล้ว
ครั้งที่เกิดเหตุเนี่ยคือค่ำเจ็ดกันยายนนี่คือครั้งที่สาม
ตอนนั้นนายบุญเพ็งนะครับผู้ต้องหาบอกว่ากำลังขนกระสอบเข้าเปลือกไปเก็บหลังบ้าน
พอได้ยินแล้วก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของผู้ตาย ก็เลยไปเอาปืนที่เก็บไว้ที่ทุ่งนาของนางสมยศเนี่ย
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ใครเอามาทิ้งเอาไว้เขาไปเก็บได้จากทุ่งนาของนางสมยศ แล้วมันดันมีลูกด้วย ก็เลยเอามายิงเนี่ยแหละ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยส่องยิงเข้าไปปุ้งมันเข้าปากนายประสานที่ยืนอยู่หน้าบ้านเลย แต่เขาบอกว่าเขาตั้งใจนะ ตั้งใจยิงให้โดนปาก เขาอ้างว่าผู้ตายจะได้หยุดด่าหลานเขา ค่ะ อืม
โอ้โห หยุดด่าบุพการีเขา แล้วผู้ตายก็ชอบมาหาว่าเขาเนี่ย เกาะชายกระโปรงผู้หญิงกินทั้งๆที่เขากับนางสมยศเนี่ยมีศักดิ์เป็นญาติกันแล้วก็เป็นญาติกับผู้ตายด้วยทำไมต้องมาพูดจาดูถูกกันลักษณะแบบนี้แล้วพูดมาหลายครั้งเคยเตือนหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่ยอมหยุดนี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับค่ะ
จะกล่าวอ้างอะไรก็ได้แต่ว่าในแง่ของทางคดีแล้วคุณก็ไปยิงเขาตายไม่ได้ อย่าว่าแต่ไปยิงเขาตายเลยยิงเขาเจ็บยิงเขายังไม่ได้เลย คือนายบุญเพ็งผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าหลังจากที่ภรรยาของนายบุญเพ็งเสียชีวิตเมื่อปีห้าสิบนะครับ ลูกชายก็ถูกจับนะลูกชายของนายบุญเพ็งเนี่ยถูกจับในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังจากที่ก่อเหตุยิงนายประสานแล้วนะครับ
นายบุญเพ็งบอกว่าหนีไปบ้านเกิด
ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
เพราะว่าอยากไปบอกลาพ่อกับแม่
อยากจะไปเห็นหน้าพ่อกับแม่เป็นครั้งสุดท้าย
รู้ว่ายังไงก็ต้องถูกจับติดคุกแน่
กำลังจะเดินทางกลับมามอบตัวอยู่แล้ว

ค่ะ ก็ไหว้ผมน่ะหลายอย่างเงินน่ะก็บอกเขานะว่าอย่ามาวุ่นวายหลาย ต่างคนต่างไงไปโลกใครไปบ้านน้องสินะ มันเป็นพอกับมันดาเดี๋ยวบอก ที่บอกมันมึงกับใส่ใส่ปรุงคนนี้นี่บอกมึงมาเฟียเขายังคนนี้ที่นับว่าแล้วเฟียผมมาขอเขาสร้างผมมา นี่อายุหกสิบสามแล้วนะฮะ
นายบุญเพ็งหรือว่านายพนมสินนะมีสองชื่อนะ

ได้ที่บ้านที่ไม่มีเลขที่นะครับ
อยู่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านโนนสาวเอ
ตำบลเรนูอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ
เป็นบ้านของญาตินะจับได้เมื่อวานนี้
วันนี้ก็พามาที่อุดรธานีนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับมาทำแผนนะครับ
ตำรวจก็จับได้พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะครับ
ก็สารภาพนะฮะสำหรับผู้ต้องหาว่าเป็นคนยิงจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พาไปค้นปืนที่ซุกซ่อนเอาไว้
บอกว่าซ่อนไว้ในโซฟาในบ้านก็ไปเจอจริง
เสื้อผ้าที่ใช้ใส่ในคืนเกิดเหตุด้วย

ทีมข่าวก็ไปคุยกับทางญาติของผู้ตายด้วยนะคะ ครับ
นางอุทัยสารีรูปอายุสี่สิบเก้าปี
เขาก็มายืนดูตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ค่ะ

ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงไม่ได้ไปด่าผู้ต้องหา
แต่เขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างรวดเร็ว
แต่ญาติของผู้ตายบอกว่า คือรู้สึกเสียใจอะค่ะ
เพราะว่าตัวคนก่อเหตุกับผู้ตายก่อนหน้านี้
ก็เคยกินเหล้ากันรู้จักกันเป็นเครือญาติกัน
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นมาฆ่ากันตายแบบนี้
หนูบ่ได้คิดบ่ฝันว่าสิเฮ็ดจังซี่เลยค่ะ เพราะว่าแต่กี้ก็เคยกินเหล้ากินยาอยู่นำกันอยู่ค่ะ
ทีนี้นะคะก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วตัวผู้ต้องหาเนี่ย

เขาบอกว่าเขาเก็บได้นะคะเก็บปืนได้ค่ะ
นักข่าวก็ถามว่าปืนเนี่ยนะไปเก็บได้
ได้ที่ไหนเก็บได้เมื่อไหร่แล้วยิงเป็นได้ยังไง
ผู้ต้องหาบอกว่าไปเก็บปืนได้
ตอนไปเลี้ยงควายเมื่อสิบกว่าวันก่อน
แล้วก็ใช้ปืนเป็นเพราะว่าเคยเป็นอาสาสมัครทหารพราน
เคยไปรบในสมรภูมิช่องเม็กเขาตะโกนี่นะคะ
จากการตรวจสอบประวัตินะคะ เมื่อปี สองพันห้า
ผู้ต้องหาเคยถูกตำรวจสพเพลจับกลุ่มดำเนินคดี
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนนะคะ
ติดคุกไป๑ปีหกเดือน
นี่ค่ะพลตำรวจรีพิศนุผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาใช่ไหมคะ
แต่ว่าแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องของการพาอาวุธปืน

โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อ